เล่าข่าวนี้ให้คุณผู้ชมฟังแล้วก็เป็นอุทาหรณ์เตือนเลยนะ
พ่อแม่ผู้ปกครองบางทีให้ลูกเนี่ยทานอะไรเวลาที่โดยสารรถ
กรณีนี้ที่เกิดขึ้นนะคะมอเตอร์ไซค์ชนมอเตอร์ไซค์
แต่มอเตอร์ไซคันนึงเนี่ยลูกเนี่ยทานลูกชิ้นอยู่อะคุณ
เสียบไม้อยู่ใช่ไหม ใช่แล้วเวลามอเตอร์ไซค์ชนกัน
โอ้โหไม้เสียบลูกชิ้นปิ้งที่มันแหลมอะค่ะแทงปากนะคะ
เนี่ยแทงทะลุแก้มเลยอะค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดน่านนะคะ
บริเวณสี่แยกร้านหลงบริการพื้นที่อำเภอเมืองที่น่านเนี่ยนะคะ
แล้วจุดที่เกิดเหตุเนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเนี่ย
ก็ไปเจอรถจักรยานยนต์สองคันชนกันคันนึงเนี่ย
เป็นรถของนายเฉลิมชัยชูพดุงกิจแล้วก็นายพลนามวงนะคะ
สองคันนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเลย เป็นน้องวัยแปดขวบอะค่ะ
หลานของนายพลเนี่ยถูกไม้เสียบลูกชิ้นแหลมๆคุณผู้ชมแทงทะลุแก้ม
แล้วก็ส่วนปลายแหลมเนี่ยนะมันแทงติดอยู่ที่ใต้ลิ้นเลยอะค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ให้การช่วยเหลือรีบประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็นำตัวเด็กส่งโรงพยาบาลนะคะ
จากการสอบถามในพลซึ่งเป็นคุณตาของน้องที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยหลานเรียนอยู่ชั้นป สอง
ตอนนั้นเนี่ยก็ไปรับหลานชายที่โรงเรียนหลานก็บ่นไง
ตาจ๋าหนูหิวข้าวผมหิวข้าว
ทีนี้ทางด้านคุณตาก็ซื้อลูกชิ้นปิ้งมาให้หลานกิน
แล้วก็พาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านนะคะ
ระหว่างนั้นเองเนี่ยหลานก็กินลูกชิ้นปิ้งมาตลอดทางเลยนะ
พอมาถึงจุดตรงเนี้ยที่เกิดเหตุอะค่ะ รถของคุณตาเนี่ย
เฉียวชนกับมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงก็เลยทำให้หลานชายเนี่ย
ถูกไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยแทงแก้มทะลุจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ด้านตำรวจภูธรเมืองน่านก็เปิดเผยว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ทั้งสองคัน
โดยจะต้องไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนในบริเวณจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
แล้วก็อยากฝากเตือนผู้ปกครองให้คำนึงถึงความปลอดภัยในการขับขี่ยวดยานพาหนะด้วย
อย่างเวลาที่ซื้ออาหารมารับประทานบนรถเนี่ยถ้าเกิดมีอะไรที่มันเป็นวัสดุที่มันเป็นแหลมๆอะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นไม้จะเป็นซ่อมเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้เมื่อเกิดอุบัติเหตุ
แต่กรณีนี้ถือถือว่ายังโชคดีนะคะ ที่น้องไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่านี้ ครับ ครับ